ยังคงอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับขยับจากลานสกามาที่ทุ่งใหญ่ครับ
คนงานรับซื้อไม้ยางพารากำลังจะขนไม้ขึ้นรถปรากฏว่าถูกยิงฮะ
แล้วคุณดูฮะคืออาการของเขาเจ็บสาหัส
เบื้องต้นคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะโมโหว่าคนงานชอบเสียงดัง
ซุ่มแล้วยิงเลยฮะ อุ้ย
นี่ฮะกองไม้ยางพาราเป็นเหมือนไม้ฟืน
ก็จะต้องขนขึ้นรถจะมีรถใหญ่มารอรับอยู่แบบนั้นเห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
ตรงนี้จะเป็นลานเขาก็จะเอาไม้ขึ้นรถก็อาจจะมีเสียงดังแล้วตอนกลางคืนฮะ

สักพักมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วมีคนร้องโอ๊ย

ริมถนนสายทุ่งใหญ่ลำทับในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำตำรวจโรงพักทุ่งใหญ่รีบไปตรวจสอบ
ไปถึงก็เจอกองเลือดบริเวณหน้ารถหกล้อ
แล้วก็มีรอยกระสุนบริเวณหน้ารถอยู่เจ็ดรูด้วยกัน
เบาะผู้โดยสารเจออีกหนึ่งจุดฮะ
ในรถเนี่ยเจอหัวกระสุนสองนัดคนเจ็บเป็นคนงานครับ
นี่คือร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
คนงานชื่อนายพรศักดิ์ชูมณีอายุสามสิบแปดปีครับ
กระสุนเจาะเข้าไปที่ท้องและหลังอาการสาหัส
นี่นะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
สอบปากคำคนงานและครอบครัวของคนเจ็บ
ลูกสาวของคนเจ็บเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคุณผู้ชมคุณมิ้น

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งทุ่มเนี่ย

ขึ้นรถหกล้อจะส่งไปที่โรงงานที่สุราช
จังหวะพ่อเดินผ่านหน้ารถ
จู่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
แล้วพ่อก็ล้มฟุบไปเลยคือลูกเห็นกับตานะฮะ
แล้วมันเหมือนฉากในหนังคือเลือดค่อยไหลนองพื้นแบบนั้นนะฮะ
พ่อก็ร้องเจ็บร้องปวดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนคนงานต้องรีบมาช่วยเหลือพาตัวส่งโรงพยาบาลครับ นัดหนึ่ง พอได้ยินเสียงพูดแล้วถึงพอชาร้องช้าไปช่วย พ่อพ่อร้อง ว่าถูกยิงไหม ไม่ทราบค่ะแต่ว่าพอพอนอนอยู่แล้วก็ร้อง ช่วย เขาบอกว่า ไอ้ช่วยทีใช่ไหม ตอนนั้นอยู่ไกลกันไหมกับที่พ่อถูก
น้องให้สัมภาษณ์ไปก็ยังร้องไห้คือตกใจและกลัวด้วยนะฮะแล้วห่วง พ่อด้วยครับ ค่ะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจโรงพักทุ่งใหญ่สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ทำให้คนงานถูกยิงเพราะว่าอาจจะมีเจ้าของบ้านซึ่งอยู่ละแวกแถวนั้นเนี่ยโกรธ เพราะเสียงดัง
คนงานขนไม้ขึ้นรถเสียงดังเลยโมโหก็เลยมาซุ่มยิงฮะ
ตัดสินใจน่าจะใช้คือลูกซองบรรจุกระสุนลูกปลายยิงหนึ่งนัด แล้วมันแตกออกไงฮะก็เลยมีหลายจุดในร่างกายที่บาดเจ็บ
หลังเกิดเรื่องเจ้าของบ้านคนที่ต้องสงสัยที่สุดหายตัวออกไปในพื้นที่ครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวมาสอบปากคำก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในขณะที่วันนี้คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามความคืบหน้า จุดเกิดเหตุครับ ปรากฏว่ายังมีกองเลือดของคนเจ็บอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็มีร่องรอยกระสุนปืนนี่ฮะวันนี้ไปก็ยังเจออยู่นะครับหลักฐานยังอยู่นะ คุณเลิฟก็เดินตรวจสอบบริเวณหน้ารถแล้วห่างไปไม่ถึงร้อยเมตรมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง คุณมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ มีบ้านตั้งอยู่หลังหนึ่งก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะ วิถีกระสุนเนี่ยอาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่าอย่างไร คาดว่าจุดที่มือปืนลอบยิงออกมาและจากการสังเกตอยู่รอบนอกของคุณเลิฟ บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปิดเงียบเลย ตรงกับข้อมูลที่ตำรวจแจ้งว่าเจ้าของบ้านซึ่งคาดว่าใช้คำว่าคาดว่าก่อนนะฮะอาจ จะเป็นคนยิงหรือเป็นมือปืนเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นไปได้ ต้องตรวจสอบต่อครับ ต้องรอฟังคำชี้ ค่ะ
ด้วย เพื่อนของคนงานของที่ถูกยิงเนี่ยฮะให้ข้อมูลกับคุณเลิฟบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนงานทำงานในพื้นที่ประมาณห้าคนกำลังขนท่อนไม้ยางพาราขึ้นรถหกล้อเลยแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นแล้วคนเจ็บก็ล้มลงพวกเขาก็ตกใจแล้วรีบแจ้งตำรวจ เขายืนยันกันนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร กับเจ้าของบ้านที่
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นมือยิงเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องด้วยนะครับ ทราบเพียงแค่ว่า เขาเนี่ย เสพยา อันนี้ข้อมูลจากคนเจ็บและเพื่อนคนเจ็บ ลองฟังฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานของคนเจ็บที่สันนิษฐานไว้แบบนี้
ตำรวจเองก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานแหละครับ

ชุดสืบโรงพักทุ่งใหญ่คุมตัวแฟนของผู้ต้องสงสัย

เป็นแฟนของผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้วได้หลักฐาน
นำไปสู่การออกหมายจับนายอาวุธกาลนนท์ฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ข้อหาพยายามฆ่าส่วนข้อหาครอบครองอาวุธปืน
หลังจากคุมตัวได้แล้วจะแจ้งในเวลาต่อไป
ตรวจสอบพบว่าปืนดังกล่าวมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า

ถ้าพบว่าผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีอีกกระทงหนึ่ง
นั่นคือเรื่องของทางคดีและการออกหมายจับล่าสุด
อาการของคนเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาล
ตำรวจออกหมายจับแล้วนะแต่ยังจับตัวไม่ได้
เร่งตามตัวนายอาวุธครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องหรือถูกพาดพิงถึง